กุมารเทพกุมารทองที่ให้โชคให้ลาบมีเยอะจริงนะ
เยอะจริงมากมายหลายจังหวัดเอางี้แล้วกัน
ให้ผมเล่ามันไม่หมดอะ เยอะอะ
วันนี้ทีมตลอดข่าวของเรานะครับรวบรวมเอาไว้แล้วนะครับอา
ว่ามีที่ไหนที่เขาว่ากันว่าดังว่ากันว่าปัง
ขอแล้วได้โชคได้ลาบเอาล่ะอย่ารอช้าติดตามกันเลย ไปจ้า

ไปเริ่มกันที่แรกกับวัดที่หลายๆคนรู้จักกัน
เป็นอย่างดีที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
บอกเลยว่าวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ

ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือกุมารจุกดำ
เป็นอีกหนึ่งกุมารทองชื่อดังของทางวัดค่ะ
มีความสูงประมาณหนึ่งเมตร
มีอายุนานเก่าแก่กว่า สามสิบ ปี
ยืนถือปืนสวมใส่แว่นตาสีดำ
ส่วนตามลำตัวและศีรษะเต็มไปด้วยแผ่นทองที่นักเสี่ยงโชค
นำมาปิดจนเหลืองอร่ามทั้งตัวแบบนี้
และบริเวณโดยรอบจะมีสิ่งของ
ที่ผู้ที่ได้รับโชคลาภจากการขอพรวางเต็มไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นชุดทหารรถเด็กเล่นบังคับไฟฟ้า
น้ำแดงเครื่องประดับแว่นตาและอื่นเป็นจำนวนมากค่ะ
คราวนี้ไปกันที่ภาคเหนือกันหน่อย
ที่วัดท่าใหม่อิจังหวัดเชียงใหม่
เพราะที่วัดแห่งนี้นอกจากจะมีกุมารไอ้ไข่แล้ว
ยังมีกุมารปิ่นเพชรหรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากุมารเจ้าขุนทรัพย์
เป็นกุมารเทพที่อยู่ก่อนไอ้ไข่จะมาถึงค่ะ
เป็นกุมารที่มีการทำพิธีลงคาถาอาคม
และดินที่นำมาเป็นส่วนผสมนั้นเป็นดินจากเจ็ดป่าช้า
และผงกระดูกผีตายโหง
จึงมีความศักดิ์สิทธิ์และมีอิทธิฤทธิ์เป็นอย่างมาก
ซึ่งเคยมีชาวบ้านมาขอโชคขอลาบ
แล้วกุมารเจ้าคุมทรัพย์ได้ไปบอกโชคถึงในฝันมาแล้ว
กลายเป็นเสียงร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากค่ะ
จากภาคเหนือไปต่อกันที่กุมารองค์ที่สามกับกุมารไอส้มฉุนที่วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาธ
สำหรับไอ้ส้มฉุนนั้นชาวบ้านได้สร้างรูปปั้นมาตั้งไว้บนศาลาแห่งนี้
เนื่องจากหลวงปู่คล้อยเจ้าอาวาสองค์แรกทั้งรักและเอ็นดูไอ้ส้มฉุนมาก
และเรื่องเหลือเชื่อก็คือไอ้ส้มฉุนมักจะออกมาปรากฏตัวให้ชาวบ้านได้เห็นอยู่ตลอด
และยังให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาหลายต่อหลายครั้ง
นอกจากนี้ที่วัดยังมีไอ้ส้มฉุนยักษ์ที่มีความสูงถึงสามเมตรอีกด้วย
ซึ่งคนที่ได้โชคไปนอกจากจะนำของแก้บนปกติมาถวายแล้ว
อีกสิ่งหนึ่งที่นำมาถวายจนเป็นเสียงฮือฮานั่นก็คือปิ่นโตยักษ์
มากันที่สุดท้ายแล้วบอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้มีกุมารเพียงแค่หนึ่งองค์ค่ะ
แต่มีถึงห้าองค์ได้แก่เจ้าเพชรเจ้าพลอยเจ้าโพเงินเจ้านำโชคและเจ้าผงพราย
ซึ่งที่สารทรงไทยเรือนเพชรพลอยแห่งนี้มักจะคลึกคลื้นไปด้วยประชาชนชาวบ้าน
ที่ได้โชคได้ลาบจากกุมารทั้งห้าองค์นี้
และของแก้บนส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการจ้างนางรำมารำถวายแก้บนแบบนี้
รวมไปถึงของแก้บนสุดฮิตอย่างน้ำแดง ขนมขบเคี้ยว เสื้อผ้า ของเล่นเด็ก รวมไปถึงรูปปั้นไก่ชน และแน่น
และนี่คือเหล่าบรรดากุมารทองสุดขลังที่คอยบันดาลโชคให้กับชาวบ้าน
แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธา
รวมไปถึงวิจารณญาณของแต่ละคนด้วย